คุณผู้ชมครับวันนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ
ผมมีสิบข้อที่คุณผู้ชมควรจะรู้
ให้รวยจากการลงทุนกับหุ้น
ใครอยากรวยติดตามกันต่ออย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง
แต่ว่าก่อนอื่นมาดูที่เรื่องของข่าวดีของ
ผู้สูงอายุที่เป็นผู้มีรายได้น้อยครับ
ล่าสุดนะครับสนชก็เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติ
ผู้สูงอายุเป็นกฎหมายวาระที่สามเรียบร้อยแล้ว
ทำให้ผู้สูงอายุที่เป็นผู้มีเวลาได้น้อย
จะได้รับเบี้ยยังชีพเพิ่มขึ้นอีกเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ภายหลังจากที่พลเรือเอกพลวัฒน์สิโรดม
ประธานกรรมธิการได้ไปชี้แจงเนื้อหาของร่างกฎหมาย
ฉบับนี้ซึ่งมีหกมาตราแล้วก็กรรมธิการขอแก้ไขสองมาตรา
ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุ
ให้มีความสอดคล้องกับสภาวะการปัจจุบันมากขึ้น
เพิ่มบทบัญญัติเรื่องของการจ่ายเงินสงเคราะห์
เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีเป็นผู้มีรายได้น้อย
และบทบรรยัติเกี่ยวกับที่มาของเงินกองทุน
เพื่อให้รวมไปถึงเงินบำรุงกองทุนที่ได้รับจากผู้

ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสินค้าสุราและยาสูบนะครับ
โดยให้เรียกเก็บเงินบำรุงกองทุนอัตรา
ร้อยละสองของภาษีที่เก็บเพื่อเข้าส่งกองทุน
พลเรือเอกพลวัฒน์ก็เชื่อว่ากฎหมายฉบับนี้
จะทำให้ผู้สูงอายุที่เป็นผู้มีรายได้น้อย
ได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อยังชีพเพิ่มขึ้น
และก็ทั่วถึงสามารถพึ่งพาตนเองได้

ขอให้กระทรวงการคังรวมไปถึงกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เร่งประชาสัมพันธ์ในเชิงรุกเพื่อสร้างการรับรู้แล้วก็ความเข้าใจให้กับประชาชนทราบเรื่องของการจ่ายเงินสงเคราะห์
กรณีนี้ก็จะมุ่งจ่ายเพิ่มเติมเฉพาะผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย
ที่ไปลงทะเบียนเพื่อรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะครับ
ซึ่งจะได้รับเงินเพิ่มขึ้นอีกเดือนละหนึ่งร้อยบาทครับ
ซึ่งที่ประชุมก็ไม่มีกรรมธิการขอแปรยติทำให้ผ่านความเห็นชอบไปอย่างรวดเร็ว
อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้มีอายุ ผู้สูงอายุที่เป็นผู้มีรายได้น้อยนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ
วันนี้อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปมาดูกันที่ สิบ ข้อควรรู้เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นรวยจากตลาดหุ้นครับแน่นอน
จะมาให้ข้อมูลกันนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พูดถึงเรื่องรวยแล้วหลายคนอยากรู้

ช่วงนี้ก็ตลาดหุ้นก็ร้อนแรงยังร้อนแรงอยู่
เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อะ

จริงๆ ตรงนี้หลายหลายหลายคนไม่เข้าใจ เพราะว่า
ผมว่าคนส่วนใหญ่จะมองว่าความเสี่ยงคือสิ่งที่คนบอกว่าเสี่ยง

แต่สังเกตไหมว่าหุ้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าเศรษฐีส่วนใหญ่เนี่ย
เขาเขาออมในนี้ เขาเงินสดไว้ในนี้
แทนที่เขาจะเอาเงินสดไว้ในธนาคารไม่ใช่เขาเอาเงินสดไว้ตรงนี้แทน
อ่าเพราะที่เคยคุยกันผลตอบแทนมันต่างกันถูกไหม
ถ้าฝากธนาคารเนี่ยสิบปีหมื่นหมื่นบาทมันได้มันได้ดอกเบี้ยแค่สามหมื่น
แต่ถ้าฝากไว้ในหุ้นมันได้ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านก็
ใช่ แต่คนจะมองว่าไอ้ความเสี่ยงเนี่ยไอ้หุ้นมันเสี่ยงอย่าไปยุ่ง ใช่ไหม
จริงไม่ใช่ถ้าเราเข้าใจจุดที่มันเหมาะสมเนี่ยผมว่าสบาย
ข้อที่สองข้อที่สองนะครับกำไรจากตลาดหุ้นเนี่ยเรากำหนดมันไม่ได้
คนส่วนใหญ่มักจะไปบอกปีนี้ผมอยากได้กำไรเท่าไหร่เท่าไหร่
มันทำให้จริงการลงทุนผิดพลาด

มันถึงแบบแหม่กำไรมันไม่เข้าเป้าสักที
ให้ทำอย่างเดียวนะครับ คือการ control ความเสี่ยงก็คือคุมความเสี่ยง อา อ๋อ
เช่นบอกว่าเล่นต่อแต่ละครั้งถ้าถ้าหุ้นมันผิดพลาดไม่เป็นอย่างที่มองลง สิบเปอร์เซ็นต์
ขายทิ้งก่อนสิ ถ้าถ้าคุมความเสี่ยงได้นะสุดท้ายพอร์ตโตเอง อืมอืม ครับ
ข้อที่สามนะครับ ข้อนี้คนคุยกันเยอะว่าหุ้นมันมันเหมือนมันเหมือนผีอะ
คือมันรู้ว่ามีแต่ไม่เคยเจอ
ความร่ำรวยเขาเรียกความร่ำรวยหุ้น มันไอ้คนรวยจากหุ้นมันอยู่ไหนอยากอยากไปจับจับต้องเขา

ไม่มันไม่ได้ยาก ก็คือคุณไม่ได้ถือไง อืม
ขึ้นมา สองร้อย เด้งนะ สองร้อย เด้งในเวลา สิบ สิบ กว่าปี สิบเจ็ด ปี โอ้โห
เนาะใช่ไหมสิบเจ็ด สิบแปด ปี ประเด็นคืออะไรประเด็นคือ สมมติวันนั้นคุณมีแสนบาท
วันนี้คุณก็มี ยี่สิบ ล้าน ถ้าใส่ไว้ แ ต่คำถามคือคนส่วนใหญ่คุณรู้ไหมว่า อืม อืม
ไอ้การที่เล่นเข้าออกเข้าออกตลอดเวลาเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้ทำให้รวย

ตรงนี้มันต้องเข้าใจอะไรบางอย่างว่าเอ๊ะทำไมแล้วตระกูลจิราธิวัฒน์เขาถือได้อะ
ก็เขาถือเหมือนเจ้าของ เราก็ต้องแบ่งเงินบางส่วนเล่นแบบเจ้าของไง ครับอื

ครับ นะครับ อะ ข้อที่สี่ หุ้นดีระยะยาวเนี่ยนะครับ มันดีกว่าที่ดินอีก ครับ
แต่ทำไม คนถึงไม่ออมอะ อืม
คนออมที่ดินนะถือให้ลูกให้หลาน แต่หุ้นดันไม่ใช่ อ่า
ไอ้ที่ถือให้ลูกหลานหุ้นนั้นติดหุ้น
ลูกหลานบอกอ้าวพ่อซื้อมาได้ไงเนี่ย

แทนที่จะติดหุ้นดีให้ลูกให้หลานหุ้นมันต้องมีปันผลอย่างน้อย
เปอร์เซ็นต์ถ้าต่ำกว่านั้นเอาไว้เทรดไม่ต้องมานั่งเล่นระยะยาว ครับ
คุณไปดูเลยนะหุ้นตัวไหนให้ปันผลต่ำกว่าสามเปอร์เซ็นต์นะ

แต่ตัวไหนปันผลเกินสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ต้องซื้อซื้อแล้วถือยาวได้

ใช่ พวกนี้เก็บให้ลูกให้หลานเนี่ยปันผลมันโตขึ้นเรื่อย

มันเป็นมรดกที่มูลค่ามากกว่าที่ดินใช่ไหม?

เพราะที่ดินมันเฉลี่ยประมาณสิบที่ทำทำทำสถิติมา

ข้อที่ห้านะครับคือตรงนี้หลายคนไม่รู้ว่าถ้าใครยังถาม
ถ้าฉันทำไมฉันไม่รวยเพราะคุณยังถามหุ้นคนอื่นอยู่ อ่า

ยกตัวอย่างสมมุติว่ามีคนบอกคุณตอนปี สองพัน ให้ไปซื้อเซ็นทรัลสิ

คุณจะถือถึงวันนี้ไหมแปดสิบ บาท สองร้อย เท่า
ไม่ถึงถ้าคุณซื้อ สามสิบ สตางค์โดยค่าเฉลี่ย
คนในตลาดเนี่ยเวลากำไรเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์ก็เอาแล้ว
นั้นซื้อ สามสิบ ตังค์ในวันนั้นคุณก็ขายประมาณ สามสิบสาม สตางค์

เออแต่จริงๆคุณคุณแบบขายหมูมหาศาลวันนี้มัน แปดสิบ บาทเนี่ย

ถ้าคุณเลือกเองคุณจะรู้ไงเหมือนถามว่าจีราธิวัฒน์ทำไมถือ
ก็เขาเลือกเองเขาเลือกว่าชีวิตเนี่ยนี่คือเซ็นทรัล

แล้วมันไม่มีแต่เซ็นทรัลมันมีมันมีธุรกิจเยอะแยะที่เราเป็นเจ้าของได้

คือตลาดหุ้นมันให้มันให้สองอย่าง

ผมถามว่าคุณรู้ไหมวิธีการวางเงินทำงาน

ก็อย่างที่บอกเนี่ยคุณวางเงินถูกที่เนี่ย

คำถามคือเฮ้ยตรงเนี้ย

เนี่ยเดือนละเดือนละพันก่อนก็ได้เดือนละพันใส่ไปพันพันพันอะ

หลายคนหุ้นตกยิ่งหุ้นหุ้นดีตกไม่ต้องขาย

แต่เวลาที่เราไม่อยากขายบางทีเราทริมขาย
ได้เวลาข่าวดีก็ขายออกไปบ้าง
แล้วแต่มันต้องรู้จังหวะ

เราต้องแยกให้ออกนะว่าจริงแล้ว

ไม่ได้ทำให้รวย ครับ แต่ที่รวย

จากการหาเร็วๆเนี่ยจากการเทรดคุณซื้อมาขายไป
คุณได้กำไรเอาตรงนี้ไปวางให้มันทำงาน

เพราะหุ้นที่มันขึ้นได้หลายเด้งเนี่ย

ถ้าคุณเทรดยังไงไม่มีทางได้ สองร้อย เท่า
แต่ไอ้การถือต่างหากที่มันทำให้

สิ่งที่น่ากลัวคือคุณอย่าเสียเงินทางใดทางหนึ่งจากตลาดหุ้น
เพราะเรื่องพวกนี้ผมว่ามันต้องศึกษามันต้องเข้าใจ
ครับ นะครับไม่งั้นแบบไอ้กลไกปัจจุบันเนี่ยคนคนรวยคนรวยเนี่ยคุณสังเกตไหม
มันสามารถสร้างตัวสร้างตัวเองได้นะครับ
คือเราไม่ควรจะเล่นตามแค่อยากจะเล่นถูกไหม
เห็นเขารวยเห็นเราพูดอยากเล่นก็ซื้อบ้างแต่ไม่รู้นี่คือไม่ควรใช่ไหม
คือเราต้องศึกษาไง เพราะยุคนี้ถามว่าลองไปดูดิว่าเออ
มีคนที่รวยจากมรดกแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์เอง นอกนั้นที่เหลือสร้างตัวเอง
ถ้าเราเข้าใจกลไกมาจากอะไรมากลไกมาจากตลาดเงินตลาดทุนทั้งนั้นไง ครับ
คุณขายขนมหวานได้ปีร้อยล้านขายไปอีกร้อยปีกว่าจะได้หมื่นล้าน

คำถามคืออายุเท่านี้มีหมื่นล้านได้ไง

ตลาดหุ้นให้ความรวยประมาณ สิบ เท่านะครับสำหรับคนที่มีความเข้าใจ
คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจไงคุณทำงานไปทำงานเท่าไหร่มันก็ไม่รวยไง

อย่างที่ตลาดหุ้นเมื่อกี้ที่บอกเขาคูณให้ สิบ เท่า

แล้วรุ่นใหม่จะมีหุ้นแบบนี้มากขึ้นด้วย

ที่คนส่วนใหญ่บอกว่ามันไม่เด็ดหุ้นพวกนี้อาจจะเด็ด

ผมเชื่อว่าตลาดหุ้นมันไม่ใช่เรื่องยาก

แล้วตอนนี้ยุคมันมันเป็นยุคที่กำลัง transfer wealth
ก็คือว่าพ่อแม่ที่ทำธุรกิจในสมัยก่อนกำลังจะส่งต่อให้ลูก
และคนไหนมีความเข้าใจกลไกของตลาดทุนเนี่ย
ผมว่าคุณรวยอย่างน้อย สิบถึงร้อย เท่าจากพ่อแม่นะครับ

ถ้าคุณผู้ชมทำได้นะมหาเศรษฐีว่าที่เลยนะอนาคต

ถ้าใครสนใจเนี่ยผมมีสัมมนาฟรีที่บัวหลวงนะครับ
ช่วงเย็นนะครับช่วง เย็นก็จะมีสัมมนาเรื่องออมในหุ้นอัตโนมัติ อา

ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง นะฮะสามารถไปร่วมฟังคุณแพทย์ได้
วันนี้มาสิบข้อเช้าวันศุกร์แบบนี้คุณผู้ชม
ถ้าคุณรู้คุณทำได้รวยแน่นอนนะฮะ
อาจจะขายขนมสักอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้กลไก
อนาคตหมื่นล้านพันล้านรออยู่แล้วใช่ไหมครับ

วันนี้ต้องขอบคุณคุณแพทย์นะครับภาววิกลิ่นประทุมครับ
ผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ
ที่มาให้ข้อมูลกันทุกเช้าวันศุกร์แบบนี้นะครับขอบพระคุณครับ